โจรขโมยก๋วยเตี๋ยวจับได้แล้วแต่อีกหนึ่งคนที่ต้องตามจับคือโจรขโมยชุดชั้นใน
เป็นสองสาวสวยจากสิงห์บุรีนะคะมาแจ้งความเพราะว่าที่โดนขโมยชุดชั้นในเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก
สาม ครั้ง สาม คราแล้ว ก็กลัวว่าเอ๊ะครั้งต่อไปจะไม่ใช่แค่ขโมยชุดชั้นในหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจช่วยจับตัวให้ได้หน่อยก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะในภาพเนี่ยนะก็จะเห็นคนร้ายนะคะ สวมเสื้อสีขาวค่ะ
แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นสีขาวรองเท้าแตะสีดำนะคะ
คือคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อมาจอดข้างร้านเนี่ย
ร้านเนี่ยเป็นร้านเสริมสวยชื่อรักผมไหม เสร็จแล้วก็เดินตรงไปที่ราวตากผ้าเลยมุ่งมั่นมาก
เพราะว่าตรงนั้นมีชุดชั้นในมีชุดนอนตากอยู่ค่ะ
แล้วเขาก็หยิบเลือกหยิบชุดชั้นในของเขาแล้วก็ใส่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ขี่หนีไปเลย
เหตุการณ์เนี่ยบันทึกเอาไว้ได้ก็คือตีห้าเมื่อวานนี้
ร้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณตำบลบางพุทธาอำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ
ผู้เสียหายก็สองสาวสวยเนี่ยแหละค่ะนางสาวเจมจิราคุ้มพักดีแล้วก็นางสาวเกษราพรหมศรีค่ะ
สองสาวบอกว่าโอ๊ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่โดนสามครั้งแล้วค่ะ
แต่ว่าสองครั้งที่แล้วเนี่ยราวตากผ้าไม่ได้อยู่ในมุมกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่เห็นหน้าค่าตาคนร้าย และสองครั้งที่เกิดขึ้นเคยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสิงห์บุรีแล้ว
ล่าสุดนี่ก็นำหลักฐานที่เป็นภาพในกล้องวงจรปิดไปมอบให้ด้วย
เพราะว่าอยากที่จะให้ตามจับคนร้ายให้ได้ รวมถึงขอพลังโซเชียลอีกแรงหนึ่งนะคะ
เอาภาพลงในเฟซบุ๊กสิงห์บุรีทันข่าวไว้ด้วย
นางสาวเจนจิราบอกว่าโอ๊ยคุณตำรวจช่วยจับให้หน่อยเถอะ
อยากให้จับได้เร็วเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอยู่เฝ้าร้านคนเดียว
กลัวว่าครั้งต่อไปคนร้ายอาจจะไม่ได้แค่มาขโมยชุดชั้นใน
แต่ว่าจะเข้ามาทำอันตรายอะไรหรือเปล่า